ช่วงนี้ร้อนเหลือเกินทั้งร้อนทั้งแรง

เดี๋ยวพาเข้าไปในป่ากันหน่อยคุณผู้ชม

จังหวัดศรีสะเกดเขาบอกว่าเพราะอากาศแห้ง
แล้วก็ทั้งแรงด้วยทำให้สัตว์ป่าขาดแคลนน้ำ
เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าพนมดงรัก
ก็เลยต้องเข้าไปในพื้นที่ป่า
เพื่อจะไปทำบ่อน้ำเทียมไว้ให้สัตว์กิน
ซึ่งเบาะน้ำเทียมนี้ก็ทำจากท่อซีเมน

ถูกนำไปฝังดินใกล้กับแหล่งน้ำธรรมชาติที่
ที่เดิมนะฮะในพื้นที่ทุ่งกระบานกระใบ
ติดกับชายแดนไทย กัมพูชา จังหวัดศรีสะเกษกินยอดหญ้า คาฮะ

เพื่อให้สัตว์ป่าทั้งที่เป็นสัตว์ธรรมชาติ
แล้วก็สัตว์ที่นำไปปล่อยเขาได้กิน
นี่ก็มีสัตว์มากินแบบนี้นะครับ
โดยหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าพนมดงรัก

ก่อนหน้านี้ทุ่งกระบานกระใบมีสัตว์ป่าอาศัยอยู่ตามธรรมชาติหลายชนิด
ทั้งเก้งทั้งกวางละมั่งหมูป่าอีเห็นชะมดแล้วก็กระจง
ต่อมาทางจังหวัดได้มอบหมายให้ทางเขตนำสัตว์ป่าที่เพาะเลี้ยง

ตอนนี้ก็เลยต้องจัดหาแหล่งน้ำ
แล้วก็ทำแปลงปลูกย่าอาหารสัตว์ให้ก่อน
นี่ก็จัดทำให้เขาแหละแต่ตอนนี้แหล่งน้ำมันขาดแคลนไง
ก็จะต้องเติมน้ำเข้าไปด้วยนะครับ
แล้วก็ช่วงนี้ในพื้นที่ประสบปัญหาภัยแรง

ก็เลยต้องทำบ่อน้ำเทียมมาให้สัตว์ได้กินเพิ่มเติมด้วยนะครับ

หัวหน้านี่ยังบอกว่ายังมีปัญหาไฟป่าอีกนะคุณ

เพราะว่าย่าแห้งแล้วก็ใบไม้แห้งเป็นเชื้อไฟได้อย่างดี
เมื่อเกิดไฟป่าก็จะลุกลามรุนแรง

ส่งผลกระทบกับป่าไม้แหล่งอาหารสัตว
อาจจะหนีออกนอกพื้นที่จนถูกฆ่าตายด้วยฝีมือมนุษย์ได้นะครับ
หน้าที่ก็พยายามนะคะสัตว์ป่าจะได้ไม่ออกนอกพื้นที่
ทำความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่อยู่ใกล้เคียง
รวมทั้งตัวเขาเองก็ไม่เป็นอันตรายด้วยนะคะ
ให้เขาได้มีที่อาศัยที่หากินอยู่ในพื้นที่เดิมของเขาด้วยนะครับ